ทีนี้ พาคุณผู้ชมไปที่เชียงรายก่อนเลย
ทุกคนต้องมีเครื่องยึดเหนียวจิตใจ
น้องผู้หญิงคนนี้ก็ต้องมีที่ยึดเหนียวจิตใจเหมือนกัน
จะฉีดวัคซีนเข็มแรกทั้งที
มือครูนี่แหละค่ะเป็นที่ยึดเหนียวจิตใจชั้นดีเลยนะคะ
ตอนเข็มจะเข้าไปก็กลัวอยู่แล้วนะคะ
พอตอนเข็มออกมาแล้วเลือดพุ่งมาด้วยคราวนี้ร้องกรี๊ดเลยค่ะ

คือเวลาเขาฉีดวัคซีนเนี่ยฉีดเข้าชั้นกล้ามเนื้อใช่ไหมคะ?

แล้วน้องไม่เจ็บเหรอก็ต้องเจ็บอยู่แล้วนะก็เจ็บค่ะ
ก็เจ็บด้วยแล้วก็กลัวด้วยกลัวเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว
คราวนี้ก็กลัวแบบดับเบิ้ลเข้าไปอีกนะคะ
กลายเป็นว่าร้องกรี๊ดเลยคือเข้าใจน้องนะ
คนกลัวเนี่ยแม้ว่าเข็มมันจะเล็กแค่นี้
คนกลัวก็คือกลัวมันเป็นโรคชนิดหนึ่งนะโรคกลัวเข็มเนี่ยนะคะ
นี่ค่ะนี่คือโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ที่เชียงแสนเชียงรายนะครับคุณผู้ชม
โรงเรียนแห่งนี้เขาจัดให้นักเรียนชั้นมหนึ่งถึงมหก
จำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อย กับอีกเจ็ดคน
มีการรับการฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข็มแรก
เมื่อวานนี้ก็คือสี่พฤศจิกายนนะคะ
ทีนี้เห็นไหมเขาจัดเป็นแถวเป็นแถวเจ้าหน้าที่เป็นคนเลื่อน
เข้าไปใกล้แล้วก็เป็นคนคือเจ้าหน้าที่เข้าไปหาเด็กเอง
เด็กนั่งเฉยตามแถวที่มีการจัดเรียงกันไว้นะคะ
นี่ก็มีการ ให้คำแนะนำก่อนก่อนฉีดต่างนี่นะคะ

ทีนี้ไฟเซอร์เขาฉีดเข็มแรกกับเข็มสองห่างกันเท่าไหร่นะคะ
สามวีค สามสัปดาห์ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด วัน
แปลว่าอะไรแปลว่าน้องคนนี้เข็มที่สอง
น้องจะเป็นไงต่อใช่ไหมคะ สักขนาด หลอนเลยนะ
น่าจะกลัวไปเลยแหละคราวนี้ ค่ะโอ้ยแล้วเลือดพุ่งสักขนาดนี้ด้วยค่ะ
โอ้ยดูเพื่อนข้างหลังดูสิกูโดนไหมเนี่ย
ใจเสียเลยนะอยู่ข้างหลัง ใจเสียสิ